ไปต่อที่เรื่องของงบประมาณอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
ที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ
เพื่อขับเคลื่อนดำเนินการของรัฐบาล

นายกรัฐมนตรีก็ได้นำคณะรัฐมนตรี
ชี้แจงหลักการเหตุผลแล้วก็สาระสำคัญ
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
อย่างที่รายงานไปแล้วว่าวงเงินเนี่ยสามล้านล้านบาทค่ะ
ก็นายกก็รายงานต่อที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ยืนยันบอกว่าการขออนุมัติงบประมาณเนี่ย

ก็เพื่อเอามาแก้ไขงานในอดีตที่มันค้างคา
ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยพัฒนาประเทศ

เป็นภาระผูกพันของรัฐบาล
รวมถึงปัญหาหนี้สาธารณะที่ต้องควบคุมจำกัด
ตามพรบวินัยการเงินการคลังด้วย
เพราะฉะนั้นขออย่ามองว่ารัฐบาลใช้งบประมาณเปลือง
โดยงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อย

เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อย

งบรายจ่ายทั้งหมด สาม ล้านล้านบาท
ส่วนประมาณการรายได้อยู่ที่ สองจุดห้า สองจุดห้าห้า ล้านบาท
ขออภัย สองจุดห้าห้า ล้านล้านบาทนะคะ

โดยสำหรับกระทรวงที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สูงสุด สาม อันดับแรกก็คือ
กระทรวงศึกษาธิการค่ะเกือบห้าแสนล้านนะคะ
ได้ไปเนี่ย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
กระทรวงมหาดไทย สามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาท
และกระทรวงการคลัง สองแสนสี่หมื่นสองพัน ล้านบาทค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าถ้าหากจำแนกตามยุทธศาสตร์เจ็ดด้าน
ก็จะแบ่งเป็นยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง สามแสนสองหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท
ยุทธศาสตร์การสร้างความสามารถการแข่งขันของประเทศ

ส่วนยุทธศาสตร์การพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพคน

ยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาความยากจน
ลดความเหลื่อมล้ำและสร้างการเติบโตจากภายใน

ยุทธศาสตร์การจัดการน้ำและการเติบโต
บนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน

และยุทธศาสตร์การปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐ

ล้านบาทนะคะเรื่องของการปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐ
สุดท้ายก็คือรายการค่าดำเนินการภาครัฐอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท

ยุทธศาสตร์ปรับสมดุลเนี่ยมันทำอะไรให้กับประชาชนชาวไทยบ้างต้อง

แสนล้านเนอะมันแปดแสนกว่าล้านบาทอะไปปรับยังไงฮะ
แต่ว่าเอาที่แน่ในชื่อของกระทรวงที่ได้มาที่ได้งบเยอะเนี่ย
ปัญหาทุจริตยังมีอยู่ ยังแก้ไม่ยังแก้ไม่จบด้วย ถูกต้อง และได้งบเยอะด้วยนะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คาดหวังเรื่องของการแก้ไขให้มันเสร็จสิ้นไปด้วย

เพราะว่าเป็นภาษีของประชาชนทุกบาททุกสตางค์คุณผู้ชม